มาดูเรื่องของผบตรกันหน่อยเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ได้ผบตรคนที่สิบสี่ไปแล้วใช่ไหมคะ
แต่พอดีแม่บิ๊กโจ๊กกับลูกน้องทั้งแปดคนเปิดตัวทนายซะก่อนตรงนั้นก็เลยข่าวใหญ่ไปเลย
เอามาดูเรื่องของพบตรกันหน่อยนะคะหลายคนก็มีความคิดเห็นแล้วกันเนาะ
ในเรื่องนี้ออกมาว่าโอ้มติก็เก้าต่อหนึ่งเสียงถือว่าล้นหลามเลยเหมือนกัน
เสียงที่ว่านั้นเป็นใครที่ไม่เห็นชอบ
นายกเสนอชื่อสมควรเหมาะสมอย่างไรแบบไหนไหม
หลายคนก็ไปไล่ดูลำดับอาวุโสกันใหญ่เลย
ว่าโอ้โหแบบนี้มันเกินคำว่าก้าวกระโดดแล้วหรือเปล่ายังไงเนี่ย

สำหรับการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.
ครั้งที่ สิบทับสองห้า
ที่มีคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุม
วาระที่ทุกคนจับตามองก็คือการแต่งตั้งผบตร.
หรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะคะ
โดยนายกเนี่ยเป็นคนเสนอชื่อบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ชาติ มติเสียงข้างมากที่ออกมาตามหน้าจอเลยนะคะ
ค่ะ เก้าเสียงเห็นชอบ
เสียงเท่านั้นที่ไม่เห็นชอบนะคะซึ่งหนึ่งเสียงนั้นเป็น
ของพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิ

แล้วก็เป็นอดีตประหลัดสำนักนายกด้วย
ส่วนสองเสียงที่ลงมติงดออกเสียงนะคะ

คุณเศรษฐาทวีสิน
แล้วก็คุณประทิศสันติประพบ

ตัวเล็กมากอ่านจากหน้าจอ

ทีนี้พอมีมติเลือกบิ๊กต่อ
บิ๊กต่อนี่เขามีฉายาว่าอะไรนะคะ
มือปราบสายธรรมะใช่ไหมคะ
พอมีมติเลือกบิ๊กต่อปุ๊บเนี่ยก็มีการถกเถียงกันเป็นวงกว้างเลยว่า
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยจริงๆ ถือเป็นแคนดิเดตในลำดับที่สี่
คือเท่ากับว่ามีลำดับความอาวุโสเนี่ยลำดับสุดท้าย
เนี่ยลองไล่ดูนะคะระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งจากตำแหน่งผู้กำกับจนถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ถ้าอาวุโสเบอร์หนึ่งก็คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์นะคะ ยี่สิบเอ็ด ปี
เบอร์สองคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊ก สิบสี่ ปี
เบอร์สามคือพลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชร สิบแปด ปี อันนี้ตัวเลขก็
ใกล้เคียงกัน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเบอร์สี่
หกปีเองค่ะเลขตัวเดียวนะคะ เขาก็เลยบอกว่าโอ้โห
นี่ก้าวข้ามความอาวุโสขึ้นมานั่งแท่นผบตรเลยนะเนี่ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ บิ๊กรอยเนี่ยเห็นบอกว่า เกิดหก
สิงหาคมปีสองห้าศูนย์เจ็ด ถ้าจะเกษียณอายุราชการก็คือ
เกษียณปีหน้า ครับ คือตรงนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นการที่เขาไปดู
แล้วก็จะต้องอ่าไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
ภูมิกับไปเป็นรองผู้บังคับการเป็นผู้บังคับการ
เป็นรองผู้บัญชาการเป็นผู้บัญชาการ
ไปเป็นผู้ช่วยพบตรไปเป็นรองพบตร ค่ะตามลำดับ
ซึ่ง เพราะว่าการเสนอตำแหน่งพบตรเนี่ยต้องเสนอจากรองพบตร

ตั้งแต่เริ่มเป็นภูมิกับ จนถึงตำแหน่งรองผบตร.
แต่ละท่านเนี่ยไต่เต้ามาเนี่ยใช้เวลากี่ปี
ซึ่งทุกคนใช้เวลาเลขสองหลักหมดเลย
แต่บิ๊กต่อเนี่ยขึ้นเร็วหกปีเท่านั้น
ใช่ค่ะ อ่าแต่แต่ถามว่าอันนี้นับอาวุโสไหม
วันนี้ผมได้คุยกับรองแต้มนะ พลตรีวิชัยสังประภัย
ซึ่งเป็นอดีตรองพบชนแล้วก็เคยเขียนเรื่องกับ
เรื่องเกี่ยวกับระเบียบหรือว่าการแต่งตั้งพบตร.
หรือว่าการแต่งตั้งนายตำรวจระดับยศต่างเนี่ยค่ะ
รองแต้มบอกว่าถ้าจะดูจากอาวุโสเนี่ย
แน่นอนว่าเขาต้องดูว่าใครขึ้นเป็นรองพบตรก่อน
ค่ะ อ่าซึ่งแน่นอนว่าตรงเนี้ยก็คือ
พลตำรวจเอกรอยใช่ไหม ค่ะ เป็นรองผบตรก่อน
ส่วนอีกสามท่านเนี่ยขึ้นรองพบตรปีเดียวกัน
ค่ะนะฮะอ่าคือขึ้นรองพบตรปีเดียวกัน
ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นปีไหนผมจำไม่ได้แล้ว
รู้จะปี มันต้องดูอีกแผ่นหนึ่งอะไม่ใช่อันนี้นะ
ทีนี้เอาเป็นว่าทั้งสามท่านเนี่ยขึ้นรองพบตรปีเดียวกัน
ถามว่าพอขึ้นรองพบตรปีเดียวกันเนี่ย
แล้วจะไปดูอาวุโสตรงไหนต่อ ขึ้นปีหกห้าค่ะ

แล้วปีนี้คือปีหกหกใช่ไหม
พอขึ้นพร้อมกันปีหกห้าเนี่ยเท่ากับว่าก็ต้องไปดูอาวุโส
ก็คือดูเรื่องที่ว่า ใครเนี่ยรับราชการตำรวจมา
นานกว่ากันอืมอ่าซึ่งรองต่อเนี่ย
ท่านทำงานเอกชนมาก่อนเจ็ดปี แล้วถึงจะมาเป็นตำรวจ ค่ะ
อันนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวอันนี้มันเหมือนกับเป็นแค่ลักษณะว่า
แต่รองแต้มบอกว่าก็ไม่เกี่ยวหรอกฟาสแท็ก
คือถ้าเขาได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกต้อง

มันอาจจะมีเรื่องตรงนั้นเรื่องตรงนี้
แล้วก็ได้แต่งตั้ง
แล้วก็เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า

ที่ระยะเวลาแม้ว่าจะไต่เต้าแค่หกปี
แต่ก็คือสามารถขึ้นนั่งพบตรได้เลย

อันนี้มันก็มันก็คงต้องแล้วแต่แต่ละคนใช่ไหมฮะ

ทำไมไม่ตั้งอาวุโสลำดับหนึ่งเป็นผบตร.

ในการแต่งตั้งพบตรเนี่ย
เขาไม่ได้ระบุว่าต้องตั้งจากอาวุโสอันดับที่หนึ่ง
บอกว่าให้ ให้คำนึงถึงความอาวุโส
ความรู้ประสบการณ์ความสามารถ

ไม่ได้บอกว่าต้องตั้งจากอาวุโสลำดับที่
เพราะฉะนั้นเนี่ย

อีกสองท่านเนี่ยจบจากนักเรียนในร้อยตำรวจ
แต่บิ๊กต่อท่านทำงานเอกชนมาก่อน
คำถามก็คือว่าแล้วถ้านายกที่เสนอชื่อบิ๊กต่อ

บางมุมเขาก็บอกว่า ไม่ได้

บางมุมก็บอกว่าเอาก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรเนี่ย
เพราะในกฎไม่ได้บอกว่าต้องเอาอาวุโสขึ้นมาก่อน

ก็เลยเป็นที่ถกเถียงในวงกว้างมากจริง

ก็มีข้อมูลจากแหล่งข่าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกว่าบรรยากาศก่อนเริ่มการประชุม
คณะกรรมการราชการตำรวจเมื่อวานนี้เนี่ย
หลังจากที่คุณเศรษฐานายมนตรีนะฮะ
ในฐานะประธานกตรนะครับ
มาถึงอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

จากนั้นก็ไปที่ห้องประชุมศรียานนท์นะครับ
แล้วก็เรียกคณะกรรมการข้าราชการตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิหกคน
คือพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกพลเอกเอกอังสนานนท์

มีคุณชัดชัยพรมเลิศนะครับ
มีรองศาสตราจารย์ประทิศสันติประพบ
แล้วก็ศาสตราจารย์สุภาชัยยาวประพาส
เพื่อมาร่วมหารือนอกรอบนะฮะ

เพื่อเข้าสู่กระบวนการประชุมกตร.
โดยนายกรัฐมนตรีได้ขอหารือกับคณะกรรมการกตรทั้งหมด

แคนดิเดตที่ถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสีย
ก็คือรองพบตรที่มาเข้าประชุมสองคน

แล้วก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือว่าบิ๊กต่อ
ก็มีการเชิญให้ออกจากห้องก่อน
จากนั้นเลขาที่ประชุมก็เริ่มชี้แจงคุณสมบัติ
ของรองพบตรทั้งสี่นาย
ทางคณะกรรมการก็มีการซักถามเกี่ยวกับรายละเอียดของแต่ละบุคคล
โดยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
ซึ่งเป็นอดีตรองพบตรด้วยนะฮะ
ได้ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับหลักพิจารณา
ผู้ที่จะเป็นพบตรว่าขอให้คำนึงถึงความอาวุโสเป็นหลัก
แล้วก็มีการหารือถึงคุณสมบัติของรองพรทั้งสี่คน
ระหว่างที่มีการหารือก็มีการเปรียบเทียบคุณสมบัติความเหมาะสมต่าง
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอันนี้ตามรายงานนะฮะ
ไม่มีการถกเถียงหรือว่าใส่อารมณ์กันในที่ประชุม
มีเพียงการนำคุณสมบัติของแต่ละบุคคลมาเปรียบเทียบกัน
เพื่อบ่งชี้ถึงความเหมาะสม สุดท้ายหารือเสร็จสิ้น
นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตล.
เพราะว่าตามกฎแล้วเนี่ยต้องให้นายกในฐานะประธานกตร.
เป็นผู้เสนอชื่อนะฮะเพื่อให้ที่ประชุมในลงมติ
คุณเศรษฐาทวีสินก็เสนอชื่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลให้เป็นผบตร.
โดยให้เหตุผลว่าแคนดิเดตพบตรทั้งสี่คน
มีอาวุโสในทางราชการและการขึ้นสู่ตำแหน่งบริหารที่ต่างกันไม่มากนัก
ทุกคนมีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกันผ่านงานมาทุกรูปแบบ
แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่จะต้องทำงานสนองนโยบายรัฐบาล
โดยเฉพาะงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน
จึงมั่นใจว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะสามารถทำงานส่วนนี้ได้ดี
จากนั้นคณะกรรมการเก้าคนก็ ลงมติยกมือเห็นชอบให้กับ บิ๊กต่อเป็นผบตรนะฮะ
ก็จะมีพลเอกเอกเอกนะครับที่ได้แสดงความเห็นไว้เรื่องอาวุโส
ก็ขอแสดงความไม่เห็นชอบ บอกว่าติดหลักการเรื่องอาวุโส
และขอให้ที่ประชุมเนี่ยลงบันทึกเหตุผลของตัวเองเอาไว้ในบันทึกการประชุมด้วย
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีงดออกเสียง ก็คาดว่าอาจจะเป็น เรื่องของการ
เป็นผู้เสนอชื่ออยู่แล้วเป็นประธานอยู่แล้วก็เลยของงดออกเสียงนะฮะ
อีกท่านหนึ่งที่ของงดออกเสียงด้วยก็คือคุณประทิศสันติประพบนะครับ
มติก็เลยเป็นเก้า ต่อหนึ่งและอีกสองงดออกเสียง
อีกสี่เป็นรองพบตรก็ไม่ได้เข้าประชุมนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ หลังการประชุมนายมนตรีก็
ตอนที่เดินทางกลับนะฮะก็อย่างที่เห็นภาพเมื่อวานนี้
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม แต่ก็มี ยกมือแล้วก็ยกนิ้วให้กับสื่อมวลชน
จากนั้นนะครับ นี่ฮะ ขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้นะครับ หรือว่าวันนี้ด้วย
ทางพลตำรวจเอกรอย
อิงคภัยโรธ นักข่าวบอกว่าไม่ได้เดินทาง มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะที่ดูไปแล้วนะ
คือหลายคนก็อยากฟังเหตุผลแบบอยากฟังเสียงเลยแหละ
จากพลตรวจเอกเอกอังสนานนท์นะคะว่าเอ๊ะเหตุผลที่ท่านติดคือ
ท่านก็บอกว่าคุณสมบัติกำหนดไว้สองอย่างใช่ไหม
คือหนึ่งคนที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งพบตรได้ก็คืออาวุโส
กับสองคือความรู้ความสามารถเฉพาะด้านคือสืบสวนสอบสวนและป้องกันปราบปราม

ซึ่งท่านก็บอกแล้วว่าส่วนตัวสี่คนผมว่าความรู้ความสามารถเขาไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
เขาก็เลยไปดูเรื่องความอาวุโส
แล้วเขาก็เลยมองว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยไม่ได้ในแง่ของคุณสมบัติความอาวุโส
เขาก็เลยไม่เห็นชอบ
ซึ่งอันนี้ทางด้านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์บอกว่า
ถ้ารองผอบตรทั้งสามคนก็คือแคนดิเดตที่เหลือทั้งสามคนอะ
ไม่พอใจสามารถฟ้องร้องต่อสารปกครองสูงสุดได้นะคะ
สวนสอบสวนจับยาเสพติด

เพราะว่าผมยังมองว่า ในสายตาผมสี่คนเท่ากันหมด
มันก็ควรจะต้องพิจารณาคนที่อาวุโสสูงสุด
ท่านเอกบอกว่าไม่ไม่ขัดต่อกฎหมาย แต่ไม่เป็นไปตาม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตีความนะครับแต่ผมเห็นว่ามันไม่เป็นไปตามกฎหมาย
แล้วก็ท่านนายกไม่เห็นด้วยกับผมท่านถึงเสนอ
และที่ประชุมก็จะมีมติไปท่านจะต้องมีการพิสูจน์ในส่วนนี้
ก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่มีใคร ร้องทุกข์หรือมีการฟ้องร้อง
แล้วศาลเนี่ยเป็นคนจะพิจารณาเอง
ทีนี้คุณออสซี่ดนรวีค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ถามไปว่า
เชื่อว่าหลายคนอยากรู้ คือคนที่จะเป็นผบตรได้เนี่ย ครับ
ต้องเรียนจบจากโรงเรียนในร้อยตำรวจไหม
ไม่ได้จบในร้อยตำรวจมา
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์บอกว่า

เพราะมติกตรที่แต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ในครั้งนี้

นั้น ส่วนในอดีตเนี่ยมีไหมที่ผู้ที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจและอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ไม่ได้จบจากโรงเรียนในร้อยตำรวจ
ก็ไม่ได้จบจากโรงเรียนในร้อยตำรวจเหมือนกัน
คือถ้าเกิดตอนที่เป็นการปฏิรูปโครงสร้างต่างแล้วมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นผบตรแล้วไม่ได้อธิบดีกรมตำรวจเนี่ย
ก็มีนะพบตรที่ไม่ได้จบในร้อยตำรวจคือท่านเพลียวพันธุ์
นี่ค่ะ คุณออสซี่ก็เลยมีการโทรไปพูดคุยกับพลตำรวจเอกวินัยทองสองนะคะ
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการกตรผู้ทรงคุณวุฒิ
ที่เห็นชอบให้บิ๊กต่อดำรงตำแหน่งพบตรคนที่สิบสี่
พลตำรวจเอกวินัยบอกว่าก็ตามกฎหมายเนี่ยการเลือกผบตรไม่ได้ระบุว่าต้องเรียงตามลำดับอาวุโส
แต่ต้องเป็นคนที่ผ่านการปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวนและป้องกันปราบปราม
ซึ่งจะต่างจากการแต่งตั้งรองผบตรและผู้ช่วยผบตรที่จะต้องเรียงตามลำดับอาวุโสเป็นหลัก

เหมือนกับเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
ส่วนตัวเลยมองว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์

และยังเป็นครูฝึกสอนเกี่ยวกับการยิงปืน

และได้รับการเชื่อมั่นจากผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอด
เราจะเลือกผบที่ดีที่สุดอย่างไรนะครับ จนกระทั่งนำมาสู่การพิจารณาเรื่องเขาเรียกอะไร leadership ความความ ความเป็นผู้นำแล้ว ลูกน้องศรัทธาเชื่อมั่นว่า เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อทำงาน
จะได้รับการ ปกป้อง เขาเรียกเหมือนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเนี่ย ก็ ครับ
ก็ได้พินาถึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
ในที่ประชุมได้ได้พูดคุยกันเชิงสร้างสรรค์
ไม่ไม่ไม่ได้มีใครตำหนิติเตียนว่าใครไม่ดีไม่ดีเลย
ท่านผู้ชมครับทีนี้มาดูเส้นทางการ

ตำรวจแห่งชาติของบิ๊กต่อหน่อยนะฮะ ค่ะ

ถูกต้องค่ะ
อย่างที่ทราบก็คือท่านก็ไม่ได้มาสายนักเรียนในร้อยตำรวจนะ
จบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ปริญญาตรี

แล้วก็มาสมัครตำรวจตามความฝัน
ก็รับการหลักสูตรต่างก็ติดในร้อยเริ่มต้น
ตั้งแต่ระดับสารวัตรค่ะนะฮะ
เส้นทางของบิ๊กต่อก่อนก้าวขึ้นสู่เก้าอี้พบตรนะฮะ

ภูมิกับนะฮะถ้าเริ่มจากตำแหน่งหลักเลยเนี่ยนะฮะ

ระยะเวลาของการเป็นภูมิกับขึ้นสู่การเป็นรองภูมิครับการ
บิ๊กต่อใช้เวลาสองปี
จากรองผู้บังคับการเป็นผู้บังคับการใช้เวลาสิบเดือน

จากผู้บังคับการเป็นรองผู้บัญชาการใช้เวลาไปอีกแปดเดือน
จากรองผู้บัญชาการ ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการเนี่ย
ใช้เวลาหนึ่งปี
แล้วจากผู้บัญชาการขึ้นเป็นผู้ช่วยพบตร.

จากผู้ช่วยพบตรขึ้นเป็นรองพบตร.
ใช้เวลาอีกหนึ่งปี
ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาหกปีหกเดือนนะฮะ

เป็นรองพบตรนี่มือเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมหกห้า

ก็เท่ากับว่าใช้เวลาตรงนี้อีกหนึ่งปี
จากภูมิกับ ขึ้นเป็นพบตรเนี่ย ใช้เวลา เจ็ดปีครึ่ง

เอ๊ะ เราเขียนตัวเลขมาแบบนี้นี่
ก็ใกล้ใกล้สิ้นเดือนอยู่เหมือนกันนะคะพี่อุ๋ย

แหม่ มันก็ใกล้เคียงอยู่เนาะ

มันก็ ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งในการขึ้นของแต่ละคนจังหวะเวลา
ค่ะ เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วพอคุณได้เป็นรองผบตร มาอย่างถูกต้องตามขั้นตอนจะเร็วจะช้าต่างกัน
เทียบกับ รองพบตรนะฮะ อีก สามท่านนะครับ
เอกรอยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พลตำรวจเอกกิตรัฐ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะสามท่านเนี่ยจากภูมิกับ ขึ้นมาสู่รองพบตรเนี่ยนะ

ท่านรอยเนี่ยยี่สิบเอ็ดปี
โจ๊กเดินทางอยู่สิบสี่ปี

ดปี ถือว่านี่ฮะใช้เวลาได้รวดเร็วมากนะครับ
จากตำแหน่งภูมิกับ จนก้าวขึ้นสู่รองพบตรแล้วก็ได้รับการเสนอชื่อ
และได้รับการแต่งตั้งเป็นผบตรคนที่สิบสี่ พลตรีวิชัยสังประภัย
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะฮะให้ความเห็นเอาไว้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับบอกว่าในมุมมองเนี่ย
ตำรวจจะถือว่า ฟาสแท็กแล้วมาเป็นพบตรเนี่ยคงไม่ถูกต้อง
เพราะการแต่งตั้งพบตรเขาเอาจากผู้ที่มีตำแหน่งรองพบตรไปพิจารณาไง
ค่ะ อ่าคือ ตามกฎกตรเนี่ยบอกว่าการเสนอตำแหน่งผบตรเนี่ย
ให้นายกเสนอชื่อ ผู้ที่เป็นรองพบตรให้ที่ประชุมพิจารณา
ความรู้ประสบการณ์ความสามารถความเหมาะสมความอาวุโสอะไรก็ว่ากันไป
ผู้บัญชาการกี่ปีผู้บังคับการกี่ปี ผู้ช่วยพอ
กี่ปีอันนี้มันคงมองอย่างนั้นไม่ได้ ค่ะ
เราจะไปถือว่าเขาฟาสแท็กมาแล้วมาได้ผบตรเนี่ยไม่ชอบ
การแต่งตั้งผบตรเนี่ยเขาเอาแต่รองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ไปพิจารณาและการที่คุณขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ร้อง
ผู้กำกับผู้กำกับต่างผมถามว่าผิดกฎหมายไหม
ไม่ผิดกฎหมายดังนั้นเมื่อไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องไปพูดถึง
บางทีคนตำแหน่งนี้อาจจะสามปีบางคนบางตำแหน่งปีเดียว
ดังนั้นเอายึดหลักตัวนี้ไม่ได้คนที่มาแต่งตั้งพบตร.
เขาเอาจากรองพบตรโดยยึดหลักคำนึงอาวุโสความรู้ความสามารถ
แล้วประสบการณ์อะไรต่างเขายึดหลักแค่นั้น
ถ้าตรงนี้มันถูกต้องก็ไม่ผิด อันนี้มุมรองแต้มนะ ค่ะ
ในตำรวจนะฮะแต่ทีนี้วันนี้มีคนออกมาให้ความเห็นนะฮะ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
ความคิดเห็นมาในช่องทางต่างของทนายเดชาเขานะ
อ่าจะเป็นไลฟ์เป็นเพจเป็นยูทูปอะไรก็แล้วแต่
บอก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เขา บอกควรจะเลือก อาวุโส อันดับหนึ่ง ซึ่งมีทั้ง อาวุโส ความรู้ประสบการณ์ ไม่ควรที่จะไปเลือก ลำดับที่สี่นะ เขาก็มองว่าการ
คือพลเอกรอยอิงคภัยโรธมากกว่า
เพราะว่ามีอาวุโสมีความรู้มีประสบการณ์
ไม่ควรจะแบบโอ้โหไปถึงขั้นแบบ
นำลำดับอาวุโสที่อยู่ที่สี่อย่างนี้ขึ้นมาเป็นพบตร.
นายเดชาบอกว่าการเลือกแบบนี้เป็นการทำลายระบบคุณธรรม

พร้อมกับแนะนำให้รองพอที่เหลืออีกสามคนเนี่ย
ใช้สิทธิ์ฟ้องร้องตามกฎหมาย
หากเห็นว่าการแต่งตั้งผบตรในครั้งนี้ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะยังถูกทำลายระบบคุณธรรมเพราะฉะนั้นตำรวจ
ด้วยกันเองยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยผมอยากจะฝากพลตำรวจเอกลอยนะบิ๊กโจ๊กแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยสามท่านเนี่ยที่ได้รับความเสียหายเนี่ยควรใช้สิทธิ์ทางศาลเพราะถึงอย่างไรท่านก็ไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโต

นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ควรจะ
ก่อนที่คุณจะเกษียณทำหน้าที่เพื่อรักษาองค์กรไว้
โดยการไปฟ้องศาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะผมว่านะ
อย่างน้อยจะได้รู้ว่าสิ่งแบบนี้มันทำได้หรือไม่ได้
ต่อไปก็ยกเลิกกฎหมายไปเลย
ก็เอาตามใจชอบเลยนายกอยากเลือกใครก็จิ้มหมดเลย

ตกลงมันมันกำหนดเอาไว้ยังไงเนี่ย
รองแต้มบอกถ้าระดับผู้กำกับเขาจะ fix เอาไว้ ว่าต้องยึดอาวุโสเนี่ยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อุ้มสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ ไม่ได้หมายถึง
ตัวบุคคลนั้นจะต้องมีความอาวุโสสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าลำดับระดับภูมิกับเนี่ย
สมมุติถ้าปีนี้ต้องแต่งตั้งหนึ่งร้อยคน คุณต้องเอาอาวุโสสามสิบสามคน ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยผู้บังคับบัญชาที่ว่าเป็นผู้แต่งตั้งเนี่ยจะเลือกความเหมาะสม
จะเลือกจากความรู้ความสามารถตามความเหมาะสมพวกนี้ก็ได้
เขาแค่บอกว่าให้คำนึงถึงความอาวุโสความรู้ประสบการณ์ความสามารถ

เอาเดี๋ยวฟังนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาหน่อยไหม

วันนี้ก่อนเดินทางไปกัมพูชา

เรื่องนี้นะฮะว่าเออกลัวไหมจะถูกคนฟ้อง
แต่งตั้งแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ภารกิจทุกอย่างถ้าเกิดมีมีการเสร็จสิ้นไปแล้วก็ก็มีความสบายใจครับใช่ครับ ก็ขอให้โปรดเกล้าก่อนท่านนายกคะ ดูเหมือนว่ามัน ยังมีเรื่องของการกลั่นแกล้งทำไมเหตุใดถึงจะไม่รอผลสอบคะ ทำไมอันนี้อันนี้ผมผมขอให้มีการโปรดเกล้า
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดจบแล้วเดี๋ยวมีคณะกรรมการมีโฆษกกรมตำรวจเป็นคนแถลงเองนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ แต่ดู เรื่องในแง่ของข้อกฎหมายเนี่ยคือดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่าจะไม่มี ปัญหาเรื่องการฟ้องร้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อย ครับ เรียบร้อยครับผมคิดว่า
เอาเรื่องนี้ที่ประชุมมาพูดนะครับ ครับ ไม่ครับไม่มีความกังวลครับเพราะว่าทำด้วยเจตนารมณ์บริสุทธิ์ครับแล้วไม่รู้ด้วยอำนาจแล้วมี การงดออกเสียงเนี่ย กังวลในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยไหมคะ
การอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง นะครับในในในที่ประชุมนะครับให้โอกาสทุกท่านมีการพูดนะครับ
ความเป็นธรรมกับแคนดิเดตทุกคนนะครับขอบคุณครับ อาวุโส

แต่ว่านายกก็รีบไปปฏิบัติภารกิจนะคะ